อีกหนึ่งเรื่องค่ะคุณผู้ชมเป็นอุทาหรณ์สอนใจวัยรุ่นที่ชอบซิ่งรถแว้นรถมอเตอร์ไซค์กันแล้วกันนะคะ
เขาบอกว่าเรื่องเจ็บไม่เท่าไหร่
เรื่องอายนี่สิถึงขั้นหลวงปู่เข็มก็ไม่รับเย็บนะคะ

สองวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาด้วยความเร็วซิ่งมานี่ไง
สาวมต้นเพิ่งเลิกเรียนแม่จะยกล้อโชว์ซะหน่อย
ล้อไม่ทันได้ยกอะค่ะตัวเองสองคนหงายหลังฟาดพื้นไปซะก่อน
รถมันเสียหลักพลาดท่า ล้มปุ๊บก็รีบวิ่งไปยกรถของตัวเอง
เกี่ยวรองเท้าแตะนี่เนี่ยมันจะโชว์สักนิดนึง
โถได้โชว์หน้าแตกนะคะ

สาวๆมต้นแม่เพิ่งเลิกเรียนอยากจะโชว์เท่อะ
มันไม่เท่อะคุณมันเทเลยอะ
ต้นคลิปนี่คือเขาจังหวะถ่ายได้มาถึงก็

แว้นมาพอดี มาแล้วก็ร่วงเลย
สาวเนี่ยยืนตะลึงเลยนะคะไม่ได้ตะลึงด้วยความเท่นะตกใจ
อ่าเพราะงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นขึ้นมีอะไรใครบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่าเนี่ย
แตะตัวเองที่หลุดไปข้างหนึ่งแล้วก็รีบยกรถที่มันเนี่ย
ถลายไปด้านหน้าลอยขนาดเนี้ยแล้วขี่หนีไปเลย
อายเขาเขาบอกเจ็บคงไม่เท่าไหร่
อาจจะหลังยอกเล็กน้อยแต่อายค่ะเหตุการณ์เนี่ย คนซ้อน

อยู่ที่เทศบาลเขตเทศบาลเมืองนครนายกนะคะ
อยู่หน้าโรงเรียนไง
โรงเรียนนครนายกวิทยาคม

เขาบอกเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สิบเก้าสิงหาคม
ชาวเน็ตเนี่ยนะแชร์ต่อเยอะมากเลย
แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์บอกทั้งขำทั้งสงสาร
แม้อุตส่าห์จะโชว์สาวดันพลาดท่าเจ็บตัวซะได้
บางคนบอกอภินิหารหลวงปู่เข็มก็ช่วยอะไรคุณไม่ได้จ้ะ
ตอนนี้คลิปนี้คนเข้าไปดู ห้าแสนห้าหมื่น ครั้งแล้วนะคะ

ทีมข่าวเราก็อุตสาหะนะลงพื้นที่ด้วย

สาวโรงเรียนนี้มันน่ารักจนห้ามใจไม่อยู่เลยเหรอ
ถึงต้องมาแว้นยกล้อโชว์ขนาดนี้

เออไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นไปถามแม่ค้า

แม่ค้าบอกโอ๊ยไม่รู้หรอกตอนนั้นขายของอยู่
รู้อีกทีหันมาก็เห็นสองคนนี้กองอยู่กับพื้นแล้วจ้า เห็นอีกทีตอนไหนตอนเขาล้มไปแล้วหรือยังไงครับ ตอนเห็นไปอยู่ฝั่งโน้นแล้ว แต่ได้ยินเสียงไหมครับ ไม่ได้ยิน แล้วปกติแล้วเส้นนี้เขาจะขับกัน
ที่เราเห็นวัยรุ่นคึกขนองแว้นมอเตอร์ไซค์ซ้อนกันมา
แล้วจะยกล้อโชว์ จะโชว์เท่แต่กลายเป็นว่า
ท่าแบบนี้ค่ะ คือความจริงถ้าเหตุการณ์นี้
เขายกล้อของเขาได้สำเร็จแล้วก็โชว์สาวได้เนี่ย

ถูกไม่ได้แปลว่ามันจะเท่ไง
คือคุณก็จะถูกด่าตามหลัง
เขาก็ไม่ได้ชื่นชมว่าโอ้โหพี่สองคนนี้แบบเก่งจังเลยแบบสุดยอดเลย
คือถ้าอยากให้สาวชมไปขี่ในพวกโชว์มอเตอร์ไซค์ไต่ถังแบบนั้น
อย่างนั้นคนชม น้องมันถูกที่ไงอันนี้มันไม่ใช่